นี้ครับจับตาดูท่าทีการประชุมของ แปด พรรคที่จะร่วมกันจับมือ

ร้อยกว่าเสียงในมือตอนนี้แต่ว่าก็ต้องดันไปให้ได้สามเจ็ด
เพื่อจะส่งคุณพิธาได้ขึ้นเป็นเก้าอี้นายกเนี่ยนะฮะ

แกนนำแปดพรรคการเมืองครับที่จะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล
พักแรกเดินทางมาถึงก่อนใครเลยก็คือท่านวันนอร์นะครับ
นายวันมุธมัธนอมธาหัวหน้าภักดิ์ประชาชาติ
พักแรกที่มาถึงตามมาด้วย
รองหัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทยคุณสุพันธ์มงคลสุธี
แล้วก็ป่าเสรีครับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท

ส่วนนายพิธาริมเจริญรัฐนั้นหัวหน้าพักก้าวไกล
เดินทางมาถึงตอนเก้าโมงห้าสิบเอ็ดนาที
ได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนที่เดือดร้อนเรื่องที่ดิน
แล้วก็ผลกระทบจากการทำงานของตำรวจ
คนก็ไปล้อมหน้าล้อมหลังกันแบบนี้ครับ
มาร้องเรียนปัญหาต่างที่เกิดขึ้น
ส่วนทางเพื่อไทยคุณหมอชนน่านศรีแก้วหัวหน้าพัก

คุณภูมิธรรมเวชยชัยคุณประเสริฐจันทรรวงทอง

แล้วก็มีเลขาธิการพักก้าวไกลคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเนี่ย
รอต้อนรับนี่บรรยากาศตอนเพื่อไทยมาถึง
ปรากฏว่ากองเชียร์ด้อมส้มมีการตะโกนใส่หน้าครับ

อาจจะฟังดูเหมือนไม่พอใจหรือเปล่า
บอกว่าเพื่อไทยได้ยินไหมพิธาต้องได้เป็นนายก
และพักก้าวไกลต้องได้เป็นประธานสภา
ต้องทำตามมติประชาชนให้พักก้าวไกลเป็นผู้ชนะ
อย่าเสียสัตว์เพื่อชาติเหมือนคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ

ที่เขามาให้กำลังใจมารอติดตามลุ้นสถานการณ์เนี่ยนะฮะ
มีนายอานนท์กลิ่นแก้วประธานศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน
หรือสปปศ เดินทางมายื่นหนังสือถึงคุณพิธา
อยากจะรู้จุดยืนเรื่องการเปลี่ยนวันชาติ ค่ะ
และมีการปะทะคารมกับกองเชียร์ด้อมส้มด้วย

นะครับ เรียกร้องประชาธิปไตยคนเท่าเทียม

แล้วมีจังหวะนี้ฮะนี่นี่จังหวะนี้ นี่ดิฉันหวาดเสียวมากเลยแหละคุณคิงตอนนี้

โชคดีครับว่าสุดท้ายแล้วไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายกัน

แล้วก็มีตำรวจสนหัวหมากดูแลความปลอดภัยอยู่

คราวนี้ครับ คุณวันนอร์ครับหัวหน้าพรรคประชาชาติ
ตอบคำถามเรื่องประเด็นเก้าอี้ประธานสภา
ระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยที่เขาจะคุยกัน
ส่วนตัวของคุณวันนอมองว่าน่าจะจบ
ประชาชนเขาหวังอยากจะให้เรื่องนี้มันจบด้วยดี
ประเด็นสวล่ะที่จะไม่หนุนคุณพิธา
คุณวันโนบอกว่าก็คงต้องทำให้ดีที่สุดในส่วนแปดพัก
ส่วนเสียงสวเป็นขั้นตอนต่อไป
ส่วนตัวยังเชื่อนะว่าสวเป็นผู้ใหญ่
คงไม่ทำให้การจัดตั้งรัฐบาลเกิดความผิดหวังขึ้น ลองฟังครับ ส่วนเรื่อง ประธาน
รองประธานนั้นคงต้องปล่อยให้ พรรคก้าวไกลกับพรรค เพื่อไทยคุยกัน อีกสักนิดหนึ่งผมคิดว่าน่าจะลงตัวครับเรา
จะพูดก็คงจะไม่ไม่ได้เดี๋ยวปล่อยให้สองพรรค คือก้าวไกลกับเพื่อไทยเขาพูดก่อน
และคิดว่าในในแปดพักคงจะสอบถามเรื่องนี้
เพราะว่าประชาชนเขาเป็นเป็นห่วง
อยากให้ทุกอย่างมัน ลงตัวไปตามที่ประชาชนเขา คาดหวังไว้ครับ
คุณวันนอร์ก็คือก็เอาง่ายแหละ
ท่านก็ไม่อยากจะพูดว่าเรื่องของประธานสภาหรืออะไรพวกนี้

แล้วให้เขาเป็นคนออกมาแถลงข่าวให้เขาพูดเอง

ใช้เวลาคุยกันประมาณสองชั่วโมงกว่าคุยกันหลายเรื่องเลยครับ
ส่วนเรื่องของตำแหน่งประธานสภาเพื่อไทยกับก้าวไกล

ถามคุณหมอชนน่านก็บอกว่ารอฟังคำตอบวันพรุ่งนี้

เดี๋ยวให้ทางกรรมการบริหารพักและสสคุยกันให้ได้ข้อสรุปก่อน
คาดว่าน่าจะลงมติวันพรุ่งนี้แหละ
แล้วก็มั่นใจว่าจะเป็นข้อเสนอที่ดีสำหรับทุกฝ่าย
เพื่อไทยบอกแบบนี้ก้าวไกลว่ายังไง
คุณพิธาบอกว่ารอมติจากพรรคเพื่อไทย
อ้าวก้าวไกลก็รอเพื่อไทยให้คุยกันให้สะเด็ดน้ำก่อนครับ
ก็ให้เกียรติเพื่อไทยอย่าเปิดประเด็นใหม่เลย
ตอนนี้เดี๋ยวขอให้ทุกอย่างเนี่ย สรุปจบ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับซึ่งก็ต้องขอเรียนกับพี่น้องประชาชน
นักข่าวถามต่อว่าแล้วที่มีกระแสข่าวว่า
ถ้าหากว่าคุณพิธาแพ้ โหวตเนี่ย เพื่อไทยก็จะ เสนอชื่อ นายกเอง เป็นไปได้ ด้วยดี นะครับ แล้วก็ ยังมี เอกภาพ ใน การ ท

เจ้าตัวก็มองว่าอย่าเพิ่งไปเปิดประเด็นอะไรใหม่เลย
ขอให้ทุกอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะ

คำถามนี้ค่อนข้างตอบยากแต่มั่นใจว่า

เราเป็นพักที่เราจับจับมือกัน

เพราะเราเราตั้งมั่นแล้วว่าเราจะทำงานร่วมกัน

ครับก็อันนี้ก็ถ้าทำให้พี่น้อง

รีบจะตั้งรัฐบาลแล้วก็แก้ไขให้กับปัญหาพี่น้องประชาชน
แล้วก็เป็นการย้ำคำตอบที่เพิ่งตอบไป
คำถามเมื่อกี้ว่าตอนนี้เราอย่าเพิ่งเปิดประเด็นใหม่เลยครับ
เพราะว่ามันกระทบกับการเจรจาก็ดี
มันสร้างความสับสนให้กับสังคมก็ดี

เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คิดว่าสิ่งที่ควรที่จะเป็นโฟกัส
ก็คือการให้เกียรติกับพักเพื่อไทย

แล้วก็รอฟังฟังพรุ่งนี้ดีกว่านะครับในส่วนของผม
ดังนั้นวันนี้ แปด พักคุยกัน สอง กรกฎาคม

แต่ในขณะเดียวกันการเดินหน้าทางการเมืองก็ต้องลันต่อไปนะครับ
รัฐพิธีเปิดประชุมสภาและ สี่ กรกฎาคมโหวตประธานสภา

เอาตรงนะเนี่ยว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยค่ะ

ตอนนี้แขกในงานยังไม่รู้เลยจะใส่ชุดธีมสีอะไรดี